คุณผู้ชมครับมาติดตามเหตุรุนแรงบนท้องถนน

โจเมาแล้วผ่านซิ่งกระบะปาดหน้ารถสองผัวเมีย
แล้วป่าโจนี้ก็ลงมาบรุมทำร้ายสองผัวเมียต่อหน้าเด็ก

แล้วก็มีพ่อแม่ของสองผัวเมียนี้นั่งอยู่บนรถด้วยอาการตกใจ
ตำรวจรีบไประงับเหตุแต่มันมีคลิปเผยแพร่ออกมานะครับ
ขณะที่เกิดเหตุคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ

เหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ
เหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นนี่ขนาด
ตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ทางกู้ภัยเข้ามาประงับเหตุแล้วนะ
ยังมีเหตุชนละมุนถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องเลย
ก่อนหน้านี้ไม่มีใครอัดคลิปไว้

คือเหตุการณ์นี้เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาสบริเวณวินรถจักรยานยนต์บางสมัคร
ถนนเทพรัฐอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็ประสานสายตรวจรถจักรยานยนต์

พบกับนายนสิทธิ์ผ่องแพ่วอายุสามสิบเอ็ดปี

ถูกรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
รวมทั้งยังมีลูกและพ่อแม่ที่นั่งมาด้วยอยู่ในรถ
ในรถเก่งในอาการตกออกตกใจครับ
หลังจากถูกกลุ่มชายวัยรุ่น เจ็ดถึงแปด คน
สีขาวทะเบียนอุบลราชธานี
ซึ่งกลุ่มนี้ เจ็ดแปด คนนี้

ทางตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุ
แล้วทางตำรวจพยายามเจรจากลายเกลี่ย
ให้ไปพบร้อยเวรที่สพบางประกง
ระหว่างนั้นทางกู้ภัยก็พบตัวคนก่อเหตุ
ทำร้ายสองสามีภรรยาจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ

กลัวเหตุการณ์จะบานปลายเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

ทางกลุ่มวัยรุ่น เจ็ดแปด คนก็ไม่ยอมอีก

ก็เลยต้องยึดบัตรประชาชนของนายนบรงศักดิ์
หนึ่งในเจ็ดแปดคนที่ก่อเหตุเอาไว้
แล้วถึงให้ขับรถมาที่สพบางปะกง
ก่อนที่จะให้ผู้เสียหายตามไปที่โรงพัก
เพราะว่าถ้าจับกลุ่มกันตรงนั้นวุ่นวายแน่
ขนาดต่อหน้าตำรวจต่อหน้ากู้ภัยนะ
ถกยังเถียงกันอยู่แบบนี้เลยนะครับ
ส่วนตัวผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาของนายนสิทธิผ่องแพ่ว

ก็ถูกชกเข้าที่ใบหน้าด้วย

และตัวผู้หญิงเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
ตัวผู้หญิงเขาบอกเมื่อกี้ที่ได้ยินที่ในคลิปนะ
ผู้หญิงก็บอกเราเป็นคนไปช่วยห้าม

เรายังถูกชกเลยนะครับ
ตอนแรกนะคุณทางตำรวจให้ไปเคลียร์กันที่โรงพัก
แต่สุดท้ายฝั่งรถกระบะที่มีวัยรุ่น เจ็ดถึงแปด คนเนี่ย

กับทางรองสาวสอบสวนสพบางปะกงนะครับ
ซึ่งทางผู้เสียหายยังสอบถามสายตรวจ
ปล่อยให้คู่กรณีขับรถมาที่โรงพักเอง
แต่สุดท้ายคู่กรณีไม่มาและขับรถหนีหายไป
ทางตำรวจก็อธิบายว่ากลัวว่ามันจะมีเหตุบานปลาย
ก็เลยต้องให้แยกย้ายกันไปก่อน

เดี๋ยวผมจะควบคุมสถานการณ์ตรงนี้เอาไม่อยู่

ก็ไม่คิดว่ากลุ่มวัยรุ่น เจ็ดแปด คนที่ขับรถกระบะมาจะหนีไป
ทีนี้แหละครับก็เลยต้องตามตัวกันต่อ
และตำรวจรับปากว่าจะติดตามกลุ่มนี้ให้ได้

เพราะว่ามีบางคนที่ถูกยึดบัตรประจำตัวประชาชนนายนโรงศักดิ์
อายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับ